แต่ดิฉันไม่รู้ว่าคุณจะเข้าใจสิ่งที่ดิฉันกำลังจะพูดต่อไปนี้ไหม

เก็บมะม่วงสองเก็บมากกว่า

จบไปแล้วโจ้กับจอยได้กินมะม่วงอร่อยสบายท้อง

โอ้โหคุณเขาบอกว่าป่วนกันทั้งโซเชียล

ตกลงแล้วงูหรือเปล่านะ

ตกลงใครไปที่คูนา

นี่ข้อสอบเด็กปหนึ่งนะคะ โจทย์เขาว่ายังไง?

คำถามคือใครไปที่คูนา

ขอไข่ปูคอควายอีกา

คือต้องบอกก่อนว่าโจทย์นี้นะคุณผู้ชมส่งไลน์มา

ดูอยู่อธิบายให้ฟังก่อนว่า
คือโจทย์นี้คนที่เอามาเผยแพร่
ในโลกโซเชียลก็คือเพจครูนอกกรอบค่ะ

ข้อสอบเด็กปหนึ่งถามหน่อยสิครับ
คุณจะปั้นเด็กปหนึ่งให้เป็นดรเหรอครับ
เยียดความเครียดให้พวกเขาตั้งแต่เด็กเลย

ตีตราตัวเองว่าโง่บ้าง
บางคนหยุดเรียนหยุดพัฒนาไปดื้อ
โดยไม่ได้ศึกษาเรื่องพัฒนาการเรียนรู้ของเด็กเลย

ว่าตกลงแล้วใครกันแน่ที่ไปที่คูนา
พอโพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปเท่านั้นแหละ
คา อื้อหือ

ทุกคนเข้าไปคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่า
เอ้ยนี่มันอะไรกันตกลงตัวไหน
แล้วมันยังไงทำไมมันยากขนาดนี้
นักเรียนก็ดีครูผู้สอนก็ดี

ไม่รู้ถูกหรือเปล่านะ อ่าส่วนใหญ่ตอบอีกาใช่ไหมคะ

คุณอมรรัฐก็ตอบว่าอีกามานะฮะ
เมื่อดูจากการแสดงความคิดเห็นแล้ว
อย่างที่บอกว่าหลายคนก็ถกเถียงบางคนบอก

ทุกคนก็บ่นส่วนใหญ่ก็จะบ่นว่า
มันยากไปไหมอะมันยากเกินไปเปล่านี่เด็กป.

เดี๋ยวก่อนโจทย์นี้ดีนะ

ซึ่งควรฝึกสอนกันตั้งแต่เด็กแบบนี้แหละ

แต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณครูจะสอนดีแค่ไหน

ตกลงมันอะไรกันแน่คิดจนหัวแตก

ไม่ตอบแล้วก็ได้ไม่อยากรู้คำตอบแล้วก็ได้ ครับ

มันซับซ้อนเกินไปโจทย์ข้อนี้มันซับซ้อนเกินไป
สำหรับปหนึ่งแต่มีคุณครูคนหนึ่ง

ขนาดเป็นครูเองนะต้องอ่านอีกสองรอบ

คุณครูบอกว่าอีกา อะถ้าถามคุณผู้ชม ใช่ไหม

แยะกันดู คูนามีรู

อีกาไปที่รูปู
เขาถามว่าใครไปที่คูนา
ดูก่อนว่าใครทำอะไรที่ไหน

สิ่งที่งูทำคืออะไรคือดูอีกาถูกไหม

อีกาไป ไปที่รูปู

เพราะฉะนั้นคนที่ไปที่คูนาคือ
อีกาแต่ถ้าถามดิฉันนะคุณผู้ชม

ทั้งงูทั้งอีกาและปู

ว่าทำไมเขาตอบว่างูบางคนอาจจะบอกว่า

ไงเขาคิดไง ถ้าเขาบอกเหตุผลแบบนี้

ต้องเป็นปูเพราะว่ารูปูมันอยู่ที่คูนา

อันนี้ก็ถูกก็เป็นปู

ไปที่รูปูแล้วรูปูอยู่ที่คูนา

อยู่ที่การอธิบาย
ถ้าเด็กหาเหตุผลมาอธิบาย

น่าสนใจคุณสิริปภาเขาบอกว่า
เด็กบางคนยังไม่รู้จักคูนาเลยว่า

โจทย์นี้จะทำให้เด็กหลาย ๆ คนได้รู้จักครูนาไงคะ

เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าถ้าเราลองคิดวิเคราะห์

ได้คิดและหาเหตุผลให้เขาได้มีความคิดของตัวเองเนี่ย

คุยกับเด็กว่าหนูตอบอะไรทำไมตอบอันนี้

ไม่ใช่บอกว่าตอบอันนี้ผิดหรือตอบอันนี้ถูก

มันมีสละที่มันแบบสละอูมันเยอะไง

คิดวิเคราะห์แยกแยะ

นะฮะเนี่ยคุณผู้ชมส่งมาเยอะมากเลยนะ

สนุกดีสนุกดีเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมตอบมาเหมือนดิฉันเลยว่าตอบได้หลายข้อ

มันอยู่ที่เหตุผลในการสนับสนุนคำตอบนั้น